จากข้อมูลเชิงสถิติที่วิเคราะห์ผลด้านโซเชียลมีเดียนะคะ พบว่าตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมจนถึง สิบหก ตุลาคม ขณะนี้คนไทยนั้นแสดงความรู้สึกผ่านช่องทางทางสังคมออนไลน์มากที่สุดในลักษณะเทิดพระเกียรติ และก็เป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ บริษัทโทสโซเชียลผู้ให้บริการระบบข้อมูลเชิงลึกและวิเคราะห์ผลด้านโซเชียลมีเดียเปิดเผยข้อมูลการใช้
สังคมออนไลน์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่าคนไทยได้ใช้ keyword เพื่อการโพสต์ข้อความสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
โดยใช้คำว่าทรงพระเจริญมากที่สุดถึง สามแสนสี่หมื่นสี่พัน ข้อความ รองลงมาคือคำว่าทุกชาติไปและในหลวง
เรารักในหลวงร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ผู้ที่แสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นเพศหญิงร้อยละ หกสิบหกจุดเก้าสี่ และเพศชายร้อยละ สามสิบสามจุดศูนย์หก ค่ะ
สำหรับลักษณะของการโพสต์ข้อความยังคงเป็นรูปแบบของการเทิดพระเกียรติ
รวมทั้งแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ